คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนนิดนึงที่สมุทรปราการนะคะช่วงบ่ายวันนี้
คันหนึ่งคือรถกระบะครับคันหนึ่งคือรถเบนท์แล้วเหมือนกับจอดขวาง
แล้วก็ลงมาแล้วก็เถียงกันแต่ปัญหาคือคนที่เดือดร้อนรถคันอื่นก็เดือดร้อน
ติดกันยาวเลยตำรวจก็ต้องไปเจรจากลายเกลี่ยสาเหตุมันคืออะไร

นี่นะคะคือปากซอยสุขสวัสดิ์หกสิบหกพระประแดงสมุทรปราการ
กระบะสีแดงกับรถเบ้นคันนี้จอดขวางซอยเลยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ารถคันอื่นติดกันแบบโอ้โหยาวเลยทั้งสองฝั่ง
มันเป็นซอยแคบ ตำรวจก็ต้องไปคุยไปแบบเดี๋ยวก่อนขยับก่อน เราเราทำยังไงเนี่ย
อย่าเพิ่งมาทะเลาะกันคนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะ
ทะเลาะอะไรกันตรงนี้เนี่ย ประเด็นคือเขาทะเลาะกันเรื่องของการขับรถกินเลน
มันก็ไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรอะนะคะทีมข่าวของเราก็เลยคุย
กับตำรวจสพพระประแดงดูหน่อยตำรวจบอกว่าจุดเกิดเหตุตรงเนี้ย
มันเป็นทางแคบจังหวะนั้นน่ะรถกระบะกำลังจะเข้าซอย
รถเบนท์กำลังจะออกจากซอยแต่ทางมันแคบไงคะ
ทำให้คนขับรถกระบะคิดว่าเบ้นคันนี้ทำไมไม่ให้ทาง อืม
ทำไมขับกินเลนต่างฝ่ายก็เลยเถียงกันอย่างที่เห็นในคลิป ครับ
ตำรวจบอกช่วงที่เกิดเหตุกำลังช่วยระบายการจราจรอยู่เลยอะ
ก็เลยเข้าไปห้ามสองคันนี้ก็แยกย้ายกันไปนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอาจริงนะเรื่องมันจะไม่วุ่นวายเลยอะ
ถ้าคนขับทั้งสองฝั่งต่างมีน้ำใจให้แก่กัน
ถนนแคบก็ต้องใจเย็นช่วยกันขยับกันคนละนิดละหน่อย อ่าใช่ฮะ
การให้ทางกันครับเพราะว่าทางมันเป็นถนนแคบอยู่แล้ว
ก็ทางเบ้นเขาก็มาถูกทางแต่ว่าทางมันทางมันแคบ
ก็ต้องให้ทางกันคือเราคนไทยด้วยกันนะ
มันต้องเอื้อเฟื้อกันแต่ทางรถกระบะเขาก็คิดว่า
ทางเบ้นไม่ทางเขา ก็เลยทะเลาะกัน
แต่ถนนมันแคบจะเข้าซอยคือเราต้องช่วยกัน
บางทีอาจจะต้องมีน้ำใจให้กัน อืมคือลงมาเถียงกันเนี่ย
เสียเวลามากกว่าเดิมอีก จริงเรื่องมันเล็กนิดเดียวเองอะ
ถูกต้อง ครับ กลายเป็นว่ามาทะเลาะกันบานปลาย